เชียลฮือฮามากเลยนะคะสำหรับพี่ใหม่เจริญบุระค่ะนี่
เล่นโพสท่าแบบว่าท่าใหญ่ไปเลยแบบนี้
เล่นท่าใหญ่ท่ายากเลยนะเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกัน
เพราะว่าเซ็กซี่ยั่วบดไปเลยจ้าขอดูหน่อยดิ
แล้วแต่ละท่าโอ้โหคุณผู้ชมดูซะก่อนจะไปเที่ยวทะเล

คุณผู้ชมบอกเลยว่าบันเทิงไทยรัฐเนี่ยไม่รอช้านะ

ท่าที่ทำเนี่ยเอามือนึงเนี่ยนะทาบที่อก
แล้วอีกมือนึงไปเกาะที่ถ้ำข้างหลัง
คุณผู้ชมเป็นท่าโพสต์ยอดฮิตเลยนะ
ตอนถ่ายปกนิตยสารพลอยแกมเพชรเมื่อสิบกว่าปีก่อน

แล้วคือเมื่อสองถึงสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
พี่ใหม่ก็ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
พอเสร็จเนี่ยก็ไปเที่ยวทะเลตามภาษาเนาะ

เดี๋ยวลองนิดนึงก็ละกันโอ้โหคุณแม่ค่ะ

คุณก็ท่าโพสต์กับพี่ใหม่เหมือนกันเลย
ก็ได้เดี๋ยวท่านี้เรือนขวัญก็มี

เอามือนึงเสยขึ้นมาโอ้โหคุณแม่
ส่วนอนาคตนะถ้ามีคนติดต่อมาถ่ายแบบจริงจัง
พี่ใหม่ก็บอกอ้าวก็ไม่แน่นะจ๊ะ

ทำโปรเจคพิเศษฉลองครบรอบสิบปีน้ำแร่ใหม่ไง

เพราะว่าอินเนอร์เรื่องการโพสต์ท่าของพี่ใหม่เนี่ย
มีมาตั้งแต่ยังไม่ทันตั้งไข่เลยค่ะ
ไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูหลักฐานกันเลยค่ะ
ถ่ายรูป ครั้งแรกที่สามารถหลังจากตั้งไข่และยืนได้เนี่ยก็เพราะถ่ายรูปนี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นคนที่บ้าการถ่ายรูปถ้าพูดแล้วไม่เชื่อต้องเอารูปมาให้ดู แค่ ยืนได้ครั้งแรกยืนได้ครั้งแรกเนี่ย แม่บอกว่าชอบ พ่อชอบถ่ายรูปมากคนไหนพี่ใหม่ดูสิคะคนไหนพี่ใหม่ เออ เลิศ ไหน ไหน คนไหนคนไหนพี่ใหม่อะคะคนไหนพี่ใหม่ คนคนตัวเล็ก ใช่ อยากจะไปถ่ายแล้วบันทึกภาพเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย เอาเหรอ

อันนี้ไม่ต้องออกแบบเลยค่ะ

ไม่มันไปถ่ายที่เดิมที่ใหม่เคยไปถ่ายพลอยแกม
เพชรแล้วก็มันก็จะอยู่เนี่ย
เกาะห้องแล้วก็ลากูน่าอะไรนู่นนี่นั่น ถ้าสมมติมีคน
ติดต่อพี่ใหม่สนใจไหมคะ ก็ต้องดูเคยมีแล้วค่ะแต่บางทีถ้าแบบ

แบบปฏิทินอะไรจริงจังขนาดนั้น
พี่คิดว่าอย่าพึ่งดีกว่าเราไม่ได้รีบค่ะ เพลงซิงเกิลที่ตั้งใจที่จะ launch เนี่ย ตัวใหม่ก็คุยกับทางคุณบรูโน่แล้วใหม่ก็เห็นหลานใหม่ก็ร้องเพลงเสียงไพเราะมาก ก็กำลังคิดว่าเอ๊ะจะให้หลานได้ร่วมร้อง อืม
เอาละจะเป็นนักปั้นและจะปั้นหลาน

คุณผู้ชมค่ะ inner เนี่ยนะมันมาตั้งแต่เด็กเออนะคะโพสท่าจับหัวนิดนึง ทับ นี่
เก็บไว้เป็น reference แล้วเวลาไปทะเลจะต้องโพสต์ท่าแบบนี้

เป็นการอ่านข่าวที่ดิฉันเหนื่อยมากคุณผู้ชมขออภัยจริงมารัดคอ